ไปดูที่นนทบุรีกันก่อนมีภาพจากกล้องวงจรปิด
โจรคนนี้ชำนาญการมาก
ปิดบังใบหน้าเลยมากลางวันแสก
เพื่อขโมยรถจักรยานยนต์ไปดูวิธีการของเขานะครับ
ครับคุณผู้ชมครับภาพวงจรปิดเห็นพฤติกรรมขณะที่โจร
ชายเสื้อดำคนนี้มุ่งหน้ามายังรถจักรยานยนต์
คันสีน้ำเงินขาวที่จอดอยู่แล้วก็ทำอะไรรู้ไหมคุณ
แล้วนี่แหละฮะก็ใช้การนำเหล็กที่ทำขึ้นมา
โดยเฉพาะตอกลงไปที่เบ้ากุญแจที่ล็อกไว้
เบ้าหลุดก็กระชากคอรถที่ล็อกไว้
ทำให้สามารถเปิดกุญแจสตาร์ทรถออกไปได้อย่างรวดเร็วคุณ

ไปแป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวไม่กี่วินาทีเองนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สาม เมษายนเวลาประมาณเที่ยงครึ่งกลางวันแสกๆเลย
รถที่ถูกขโมยไปเป็นรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียน สี่กไก่ลลิง ห้าหนึ่งเจ็ด กรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยไม่เห็นติดป้ายทะเบียนเรารู้ทะเบียนได้ยังไง
ก็เจ้าของรถก็แจ้งไว้นะครับว่าทะเบียนนี้แต่เขาไม่ได้ปิดป้ายทะเบียน
หายไปจากหมู่บ้านจันทิมาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เจ้าของรถให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้เบาะแสเลย
และยังไม่ได้มาดูพื้นที่เกิดเหตุเลย
ทั้งที่เกิดเหตุมาแล้วหลายวันตั้งแต่วันที่สามเมษายนนะครับ
ปกติเจ้าของรถจะจอดไว้หน้าบ้านเป็นประจำ
หลายคนเคยเตือนแล้วว่าอาจจะถูกขโมยรถได้
แต่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง
จากหมู่บ้านนี้มีเหตุจักรยานยนต์หายนะ
แต่ก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะเจอด้วยตัวเองไงนะครับ
ก็ถือเป็นอุทาหรณ์ระมัดระวังกันด้วย
แต่ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการตามจับโจรรายนี้นะครับ